มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นการสืบทอดเรื่องของอาชีพเกษตรกร
ผนวกกับเรื่องของการทำร้านธุรกิจกาแฟ
ไปดูที่นี่กันนะครับที่อุดรธานี
คือว่ามีผู้เป็นแม่เขาชอบปลูกดอกไม้มากมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าที่บ้านอาชีพดั้งเดิมครอบครัวของเธอ
ก็สอนให้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ
ทั้งดอกมะลิดอกพุธดอกเบนจมาสดอกที่ขึ้นง่ายก่อน

กระทั่งเธอโตเป็นสาวจึงทำงานในกรุงเทพ

กลับมาปลูกไม้ดอกขายอีกครั้ง
โดยขยายพื้นที่ปลูกจาก สิบ ไร่เป็น สี่สิบ ไร่
ในพื้นที่บ้านห้วยสำรานตำบลหนองหายอำเภอเมืองอุดรธานี

กลายเป็นสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดคุณ
และสวยงามตระการตาแบบนี้เลยนะฮะ

เป็นดอกที่ต้องการของตลาดตลอดทั้งปี

เขาบอกว่ารายได้เดือนเดือนหนึ่งประมาณ

แสนสองหมื่นบาท
ตกเป็นปีหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ปลูกมาแบบนี้ สิบห้า ปีแล้ว
ส่งเสียลูกได้เรียนต่อนะฮะ

ขณะนี้ลูกชายเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่

ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นมหกโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล

อยากให้ลูกชายรักบ้านเกิดกลับมาที่บ้านไหมลูกนะ
มาทำร้านกาแฟตั้งอยู่ในพื้นที่สวนแบบนี้เลย
คุณคิดดูถ้าร้านกาแฟตั้งอยู่กลางสวน
แล้วก็มีดอกไม้รายรอบ
จิบกาแฟไปดูดอกไม้ไป

ที่สำคัญได้เรียนรู้อาชีพเกษตรกรด้วย
ก็มีคนมาตัดดอกไม้มีคนมาปลูกสาธิตให้เราดูตอนที่เราจิบกาแฟไป ก็คือดอกไม้ปกติแล้วเขาก็จะปลูกให้เราดูเพื่อความ
ดูไปด้วยดูการตัดแต่งกิ่งดูการรดน้ำดูแลไปด้วย
ครับได้หลายอย่างได้แบบการเกษตรได้ธุรกิจกาแฟด้วย
ยอดเยี่ยมรอนะฮะรออยู่เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ ค่ะ